วิ่งเข้ากรุงเทพมหานครเรียบร้อยแล้วนะครับ
ตอนนี้ประชาชนแพทย์พยาบาลจากโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า
นั้นรอต้อนรับคุณตูนอย่างต่อเนื่องครับ

ติดตามพร้อมกันกับคุณรัชนีคำนึงควรรายงานสดมาจากโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าครับ
ขณะนี้ดิฉันอยู่ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าโรงพยาบาลหนึ่งในสิบเอ็ดโรงพยาบาลที่

รายได้มาบริจาคที่นี่ด้วยนะคะและบรรยากาศที่นี่อยากให้คุณผู้ชมได้เห็นมากมากนะคะ
ที่จะมารอรับตูนอยู่ที่บริเวณสนามหญ้าตรงนี้ มีน้องๆนักเรียนแพทย์นะคะ
จัดคอนเสิร์ตเล็กร้องเพลงของตูนบอดี้แลมตลอดทั้งคืน
จนกว่าตูนบอดี้แลมจะวิ่งมาถึงโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าแห่งนี้ค่ะ
บรรยากาศขณะนี้นะคะ ประชาชนนับร้อยคนค่ะมา
นอกจากที่จะรอให้กำลังใจตูนบอดี้แลม ยังมาให้กำลังใจคุณหมอพยาบาล
ตามเจตนารมณ์ของตูนบอดี้แลมที่อยากให้การออกวิ่งในครั้งนี้
คือการวิ่งเพื่อหมอและพยาบาลและเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลทุกคนนะคะ
อยากให้คุณผู้ชมได้เห็นบรรยากาศด้านหน้าเวทีอีกสักครู่หนึ่งจะมีบรรยากาศพยาบาล
รวมถึงน้องนักเรียนแพทย์ทหารขับร้องบทเพลงของตูนบอดี้แลม
ซึ่งพื้นที่ที่นี่นะคะพอตูนบอดี้แลมมาถึงที่นี่แล้วเนี่ย
จะมีการมอบทุนให้กับโรงพยาบาล และจะมีการกล่าวขอบคุณคุณหมอพยาบาลและทีมงานโรงพยาบาล
ที่ช่วยเหลือคนไข้ตามเจตนารมณ์ของโครงการนี้นะคะ นี่เป็นภาพบรรยากาศสดๆให้คุณผู้ชมได้เห็นกันอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ
ขอบคุณนักดนตรีทุกคนด้วยนะครับ หน้าพวกคุณไม่ให้เลย
แต่อย่าตัดสินหนังสือจากปกครับ โอ้โห หยิบกีตาร์มาพระเอกก็พระเอกอะเจอนักเลงแพร่เข้าไปอะใช่ไหม
ชอบแดนมาก ผมเดี๋ยวผมจะไปบอกพี่ตูนพี่ตูนวันไหนพี่ตูนไปวิ่งนะครับ ผมเป็นน้องแดนนะครับ
เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะคะเสียงคุณหมอสู้ๆพยาบาลสู้ๆ
จนถึงคิงพาวเวอร์ระยะทางเกือบ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร
และทั้งหมดนี้คือภาพบรรยากาศสดขณะนี้ค่ะ

รายงานสดจากโรงพยาบาลพระมงกุฎค่ะ